เพราะฉะนั้นในช่วงเริ่มต้นนี้เราก็จะเอาสิริมงคลพูดถึงเรื่องราวของการท่องเที่ยว

พาคุณผู้ชมไปดูสีสันความน่ารักของน้องหนูดีกว่า
เขาจะมาทำการตุ้งแช่ตุ้งแช่
ตุ้งแช่ จะตุ้งแช่สนุกสนานเฮฮาคึกคักกันขนาดไหนเอาไปดูค่ะ ตุ้งแช่เหรอ

พาไปนั่งเกาะขอบเวทีที่งานนี้เลยนะคะ
จัดงานเทศกาลตรุษจีนอย่างยิ่งใหญ่
ให้พี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนได้มาร่วมกิจกรรม
งานนี้นะคะได้รับเกียรติจากนายจรัสชัยโชคเรืองสกุล
รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

แล้วก็มีประชาชนชาวไทยเชื้อสายจีน
และประชาชนมาร่วมงานเป็นจำนวนมาก
งานนี้แน่นอนค่ะต้องมีการจุดประทัดอย่างยิ่งใหญ่
จำนวน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดอก
เพื่อเป็นการเปิดงานตามจำนวนของปีพศ
และแน่นอนคุณผู้ชมค่ะหลังจากทำพิธีเปิดเสร็จแล้ว
ก็มีการแสดงสิงโตเสาดอกเหม๋ย

เป็นการแสดงของน้องหนู
คุณผู้ชมค่ะมากความสามารถแล้วก็โอ้โหลีลาเด็ดค่ะจริง
และคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้
เขามีการแสดงความสามารถ
คือการระบำจีนของบรรดาน้องหนูตัวน้อย
จากโรงเรียนอนุบาลลานย่าโมกันด้วยนะคะ

งานนี้เนี่ยโอ้โหดูสิคะทุกคนเนี่ย

โชว์ลีลาลวดลายกันแบบไม่ธรรมดาก็ได้รับความประทับใจ
และเสียงปรบมือกันไปอย่างเต็มที่เลย
โอ้โหนี่ย้อนอดีตของคุณใบตองหรือเปล่าคะ
น่ารักมากเลย น้องหนู

เหรอ

เด็กก็เป็นเสาให้เขาเชิดสิงโตซะแล้ว

นี่แต่เด็กเขาก็เชิดสิงโต
ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ตุ้งแช่ใช่ไหม
ความสุขของเขาคุณพ่อคุณแม่ก็ดีอกดีใจปลื้มอกปลื้มใจกันไปใช่ไหมคุณ
อาชนะรอหังมาจงตะไคร่ครึ่งหน้าหรือยัง
ไม่ใช่ตะไข้ครับที่ขึ้นอยู่ตรงหน้ามันคือหนวดครับ
แหมเป็นตะไคร่ เหมือนผมอยู่ในพื้น เป็นตะไคร่น้ำ
ชื้นใจอยู่ตลอดเวลา จะซูมอะไรขนาดนั้น เหมือนติงลี่ไงนี่ไงคุณเหมือนติงลี่ บางคนก็บอกว่าเหมือนติงลี่จำได้อ๋อติงลี่ที่ขายข้าวมันไก่อยู่หลังออฟฟิศอะ
คนละติงลี่ครับ คนละลี่ครับคนละติงลี่ แต่ขออนุญาตนะฮะให้เรียกชื่อเต็มนะติงลี่อย่าเรียกสั้นๆอาติงไม่เอา อาติงลี่เหมือนกัน อันนั้นติงลี่หล่อๆนะ สวัสดีอากงชนะ อากง อากง ใครเอาข้อความ
ครึ่งใครเอาข้อความนี้ครึ่ง คุณจะเป็นอากงคุณจะเป็น
อาติงหรือคุณอาจจะเป็นตัวเฮีย

นี่คุณอาร์มหล่อเวอร์เห็นไหมโอ้ยคุณผู้ชมชอบนะคุณชนะนะให้คุณเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
เนี่ยหนวดคุณชนะเหมือนณเดชน์เลย
ขอบคุณมากเลยครับ ณเดชน์ตอนเล่นเป็นโจร
คุณผู้ชมอย่าว่าไปเขาบอกว่าเขาเหมือนนะบอยปกรณ์น่ะ
กล้าพูดมาก เหมือนบอยปกรณ์บางคนบอกเหมือนปลาดุก
ก็ขนต่างมันจะช่วยกลองสิ่งสกระปกออกไป
จะได้ไม่เข้าไปถึงจมูกเห็นไหม

เหมือนปลาดุกก็ได้แต่เหมือนปลาไหล่มากกว่า